เรื่องของปลาดิฉันคิดไอเดียได้แล้ว
เขาคิดไอเดียในการไล่ศัตรูพืช
หรือว่าสัตว์ที่มันมารบกวนสวนทุเรียนของเขา
ด้วยไอเดียการใช้สิ่งนี้ค่ะ
ค่อยดูไปนะเดี๋ยวดิฉันบอกอ่าดิฉันบอกว่าพูดถึงเรื่องปลาปลาอย่างเงี้
เดี๋ยวจะบอกว่าเกี่ยวอะไรกับปลายังไงบ้าง

เจ้าหน้าที่สหกรการเกษตรบ้านค่ายนะคะอยู่ที่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง
เขาพาผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปชมสวนทุเรียน
เป็นสวนของคุณภูวิทยมหาเกษตรกรผู้
คิดค้นการใช้ปลาร้าไล่สัตว์ที่เข้ามาทำลายพืชผลทางการเกษตร

ปลาร้าไล่กระแตกระรอกที่มันมากัดกินผลไม้ในสวน

จากการที่ทดลองใช้แล้วก็แชร์วิธี

และทดลองมาหลากหลายวิธีและก็ไม่สำเร็จ
ถ้าโดนกระลอกเจาะทำลายมันจะเป็นแบบนี้
เสียหายเนี่ยมังคุดอะไปหมดเลยอะ
ก็ไปศึกษาหาข้อมูลจนเจอว่าสัตว์พวกนี้
กระรอกกระแตเนี่ยมันเป็นสัตว์ตระกูลเดียวกับหนู
จมูกมันจะไวค่ะมันจะไม่ชอบกลิ่นเหม็น
ก็เลยลองนำปลาร้า
มาเป็นเนี่ยมาเป็นกระปุกอะ โอ้โหเอาเป็นตอนเลยนะเป็นตัวเลยนะ
เอาปลาร้ามาไล่เพราะว่าปลาร้ามันกลิ่นแรง

ปลาร้าแบบนี้น้องใบตองคุณใช้สระผมใช่ไหม ใช่

หมักผมเหรอ เคล็ดลับผมสวยของน้องใบตอง ใช่ผมนุ่ม

คือเขาเอาน้ำปลาร้ามาผสมกับน้ำสะอาด
แล้วฉีดพ่นตามลูกทุเรียนอารมณ์เหมือนเป็นยาฆ่าแมลงเลย
ก่อนจะเก็บเกี่ยวหนึ่งเดือน
ซึมเข้าไปค่ะคุณเขาแค่พ่นแบบว่าละอองให้

คือแค่ให้มันมีกลิ่นแบบละอองออกมา
เพื่อให้ไล่สัตว์อย่างแบบกระรอกกระแต
คือต้องยอมรับว่าสัตว์เนี่ย
เวลาเราไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงหรืออะไรต่างแบบนี้
สัตว์พวกนี้มันก็มารบกวนมันมากัดกินพืชผลทางการเกษตร
เสียหายมันเสียหายเยอะ
แล้ววิธีการที่เป็นแบบภูมิปัญญาชาวบ้านอะไรอย่างนี้
มันก็ทำให้คือไม่ต้องใช้ต้นทุนเยอะในการเพิ่ม
ก็ไปลองปรับดูเท่าที่เราเล่านะครับ
พวกไอ้สัตว์อย่างกระรอกที่มารบกวนพืชผลทางการเกษตรเนี่ย
เกษตรกรเขาก็มีวิธีในการไล่มันที่หลากหลาย
อย่างเช่นสร้างอุปกรณ์ต่างที่มันมีเสียง

ทำให้เกิดเสียงมันก็กลัวหนีไป
อย่างท่านนี้ก็ลองใช้ปลาร้า